หลานสาวพลทหารวิเชียรเผือกสมที่เสียชีวิตในค่ายทหารนราธิวาส
ถูกจับส่งตัวไปนราธิวาสกลางดึกหลังต่อสู้เพื่อน้าชายตัวเอง
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา